ส่วนการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่สี่สิบเก้านะครับ
จะไปแข่งขันที่เชียงใหม่ปีที่สองติดต่อกันนะครับ
มีสี่ทีมเข้าร่วมเมื่อวานนี้มีการจับฉลากเรียบร้อยแล้วนะครับ
บัตรเข้าชมการแข่งขันในรายการนี้ก็มีสองราคานะครับ
หนึ่งร้อยบาทแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เริ่มจำหน่ายวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ
โดยไทยในฐานะเจ้าภาพแล้วก็อีรักที่ฟีฟ่าแรงกิ้งมากที่สุดนะครับ
จะเป็นทีมยืนนะครับในการจับฉลากส่วนผลการจับฉลากก็ออกมาแล้วนะครับ
แข่งขันวันที่เจ็ดกันยายนนะครับรอบรองชนะเลิศ
อีรักษ์เนี่ยจะเจอกับทางอินเดียนะครับ
เวลาห้าโมงครึ่งแล้วก็สองทุ่มครึ่งครับไทยเจอกับทางเลมานอนนะครับ
ส่วนอันดับโลกนะครับดูกันหน่อย สี่ทีมเนี่ยไทยอยู่ต่ำสุดเลยนะครับ
อีรักอยู่อันดับเจ็ดสิบของโลกครับแล้วก็อินเดียอันดับเก้าสิบเก้าของโลกนะครับ
เลบานอนอันดับหนึ่งร้อยของโลกแล้วก็ไทยอันดับหนึ่งร้อยสิบสามของโลกนะครับ
ส่วนธรรมเนียบแชมป์ห้าครั้งหลังสุดนะครับก็ประกอบไปด้วยปีล่าสุด สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ทางทาจิกิสถานครับสองพันสิบเก้า กือราเซา สองพันสิบแปด สโลวาเกียนะครับ
แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบหก เป็นทีมชาติไทยนะครับ ส่วนทางมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยก็
หลังจากทราบผลการจับฉลากนะครับมองว่าทั้งเลบานอนแล้วก็อินเดียเนี่ย
เป็นคู่แข่งที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับเพราะว่าอันดับโลกอยู่ที่
เก้าสิบเก้า กับ หนึ่งร้อย นะครับ เป้าหมายแรกคือการผ่านเข้าชิงชนะเลิศให้ได้นะครับ
ก็หวังที่จะใช้บรรยากาศกระตุ้นให้คว้าแชมป์ครั้งนี้ให้ได้นะครับส่วน
ประกาศถอนตัวการชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็เปิดเผย
ถึงสาเหตุว่ามาดามแป้งเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนทุกอย่างนะครับ
มีบารมีที่มากกว่าถึงแม้ว่าในเรื่องของฟุตบอลเนี่ย
อาจจะไม่รู้มากนักแต่ว่าคนรอบข้างของมาดามแป้ง
รู้ฟุตบอลมากนะครับคิดว่าจะพาฟุตบอลไทยไปได้ไกลนะครับ
ส่วนการเข้ามาเป็นทีมงานของมาดามแป้งคุณปิยพงศ์บอกว่า
เป็นผู้น้อยไม่สามารถเสนอตัวได้นะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีครับ
วงการฟุตบอลไทยมานานนะครับประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ปี
เพราะว่าท่านนายกบวีก็เป็นคนดึงเข้ามาเป็นผู้จัดการ
ทีมทีมชาติไทยแล้วก็รู้เรื่องของตื้นลึกหนาบางของ
วงการฟุตบอลไทยมาโดยตลอดก็ในเมื่อคนที่

ถึงแม้ว่าในเรื่องฟุตบอลอาจจะไม่ได้รู้มากมายนัก
แต่คนรอบข้างของท่านก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องฟุตบอล
ผมคิดว่าตัวท่านเองคงจะสามารถ
พานาวาลำนี้นะฮะไปไปสู่ในทิศทางที่ดีได้